ตายแล้วตายแล้วเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
และอีกอย่างคือแก้ผ้าเข้ามาในบ้านคนอื่นเขา
คือมันกลายเป็นแก้ผ้าทั้งคู่เหรอเพราะผู้หญิงกำลังอาบน้ำอยู่

เธอจะทำอะไรในบ้านของเธอก็ได้เธอจะอาบน้ำก็ได้
แต่ผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้ามาที่บ้านของเธอ
แก้ผ้าล่อนจ้อนวิ่งอยู่ทั่วบ้านเลย
ผู้หญิงคนนี้ตกใจฮะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจฮะ

สุดท้ายคุณผู้ชมไปดูว่าจะจับได้หรือเปล่านะฮะ

เขาตีไม่มีความผิดด้วยเนี่ยเขาตีหมอบก็หมอบดิ

น้องยิงวิ่ง
เอาเชือกมามัดไว้เนี่ย

เอ้ย เอาตาตาตาหยุด
ไอ้ไอ้ไอ้แกเอา คุณมาจากไหนเนี่ย เอาปืนมา โอ้ยตาย

คนในบ้านโดยเฉพาะผู้หญิงตกอกตกใจ

ช้างน้อยช้างใหญ่วิ่งเต็มบ้านเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเลยเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้
ชายรูปร่างอ้วนแก้ผ้าเปลือยบุกเข้ามาในบ้าน
ขณะที่เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงกำลังอาบน้ำครับ
ด้วยความตกใจจึงตะโกนร้องให้คนในบ้านช่วย
ชายคนดังกล่าวหนีไปซ่อนตัวในห้องน้ำ
ทีนี้ครับชาวบ้านชาวช่องเขาก็มาที่บ้านตรงนี้เลย
มาช่วยกันลุมล้อมจับเอาไว้ได้นะครับ
และหลังจากนั้นผู้ชายคนนี้วิ่งหนีออกมาจากห้องน้ำคุณ
ก็ไม่รอดพ้นฮะถูกชาวบ้านจับแล้วก็กดให้นั่งแบบนี้นะครับ

แต่จับใจความว่าบ้านอยู่บ้านไร่ม่วงตำบลน้ำหมานอำเภอเมืองเลยนะฮะ
แล้วคุณเชื่อไหมเขาไม่ได้เดินตัวเปล่าเล่าเปลือยมาแต่ไกลนะ
แต่ขับรถมาคุณผู้ชมมีรถแล้วขับมาด้วยนะฮะ
จอดห่างจากบ้านที่เกิดเหตุไม่มากนัก
แต่หลังจากนั้นไม่รู้เขาตัดสินใจอะไรนะคุณนะ
แก้ผ้าโทงบุกเข้ามาในบ้านผู้เสียหาย
และบอกว่าจะขอมาเข้าห้องน้ำครับ
พี่อาบน้ำอยู่พี่เปิดประตูเข้ามา วิ่งมาหาพี่เลยแม่โอ้ย แล้วแล้ว
แล้วสถานการณ์แบบนี้คุณถอดเสื้อผงเสื้อผ้ามาเงี้ย บอกอัน
ฮะ นะครับ ไปเบิ้งรถผมนะรถเก๋งคันข้างหน้าเพื่อทิ้งนะครับ
ไม่เข้าใจแล้วรถคุณจะถอดยังไง
คุณแก้ผ้ามางี้คุณหมายความว่ายังไง
บอกครับผมมาเข้าห้องน้ำเนี่ยครับ
เข้าห้องน้ำอันนี้มันบ้านคนอื่น
โอ้นี่แหละฮะแก้ผ้ามาแบบนี้ใครจะไม่กลัวคุณ

ก็นี่ไงกลัวสิแล้วก็บอกว่านี่มันบ้านคนอื่น เออ
คุณผู้ชมกลัวไหมต้องกลัวสิฮะ
สุดท้ายชาวบ้านแจ้งตำรวจสพนย่าปล่องอำเภอวังสะพุงให้มาจับตัวไปนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนที่เป็นห่วง
ตอนนี้ตำรวจได้นำตัวคนร้ายไปสอบสวนที่สพแล้วค่ะ
ญาติเขาก็ได้ติดต่อมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
เราก็ไม่ติดใจเอาความปล่อยให้ตำรวจดำเนินคดีต่อไป
แต่อย่างที่เธอบอกตายตายคือหัวใจจะวายนะฮะ
เกิดมาเพิ่งเคยเจอเหตุเกิดขึ้นกับตัวเธอเองนะครับ
ถ้าเกิดว่ามันทำร้ายขึ้นมาตายอย่างเดียวเลย

ก็โทรสอบถามไปที่ตำรวจสพหนองยับปล้อง
ก็ทราบว่าชายคนดังกล่าวป่วยจิตคุณ
อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
หลังถูกจับนะฮะทางครอบครัวก็มาที่สพนยับร่อง

สุดท้ายผู้เสียหายไม่เอาเรื่องเอาความนะครับ

พร้อมกับรถเก๋งที่ลูกชายขับมาด้วยนะครับ
แล้วก็รับปากว่าเดี๋ยวจะดูแลลูกชายเป็นอย่างดีนะครับ